สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะหลายพื้นที่ทั่วไทยในระยะนี้อาจจะลืมความแห้งแล้งกันได้สักระยะนะคะเพราะว่าเราพบว่าฝนตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานตอนล่างนะคะภาคตะวันออกบริเวณนี้ซึ่งถือเป็นด้านรับลมนะคะแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยค่ะเพราะฉะ
ถ้าบริเวณไหนนะคะมีฝนตกติดต่อกัน สอง วัน บริเวณนั้นต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ในขณะที่ถ้าเกิดคลื่นลมทะเลเนี่ยบริเวณไหนมีมรสุมคลื่นก็จะสูงกว่า สอง เมตรค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นในระยะนี้ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วยค่ะ
ส่วนที่ประเทศจีนค่ะยังคงต้องเผชิญกับอิทธิพลของพายุโซนร้อนเมฆลานะคะ
ล่าสุดได้มีการประกาศเตือนระดับสีแดงแล้วซึ่งเป็นระดับสูงสุด
ในระยะ เจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว หก ศพด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ